นาทีกลับมาติดตามข่าวกันต่อนะครับ
ดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวัดก่อนนะครับ
ค่ะในวัดเนี่ยนะคะเกิดเหตุการณ์ทำร้ายร่างกายกัน
พระลูกวัดเนี่ยเอาจอบไปฟันหัวเจ้าอาวาส
เอาก้นหินไปทุบหัวรองเจ้าอาวาส
สองรูปได้รับบาดเจ็บสาหัสเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดกระบี่ค่ะคุณผู้ชม
ไปตรวจสอบกันหน่อยดูสภาพเนี่ยโอ้โห
ก้อนหินก้อนใหญ่มากจริงๆนะคะ เป็นก้อนหินที่เปื้อนเลือดสองก้อน แล้วเนี่ยอยู่ในที่เกิดเหตุนะคะ ครับ
อยู่ในวัดม่วงเอนที่หมู่สี่ตำบลสินปุนที่อำเภอเขาพนมจังหวัดกระบี่
และจากการที่ไปตรวจสอบในกุฏิของพระครูบุญหนักขันติคุณอายุ เก้าสิบ ปีที่เป็นเจ้าอาวาสเนี่ย
ไปเจอเป็นคราบเลือดคุณผู้ชมดูสิคะ
ที่หมอนที่เตียงนอน
แล้วใกล้เตียงก็พบผ้าจีวอนตกอยู่หนึ่งผืน
ห่างออกไปสัก๑๕๐เมตร
ภายในกุฏิพระดำรงชัยธรรมอายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปี ซึ่งเป็นรองเจ้าอาวาส
ก็ไปเจอกองเลือดบนเสือที่ปูนอนภายในกุฏิ
แล้วก็เจอก้อนหินที่เปื้อนเลือด
ผู้บาดเจ็บทั้งเจ้าอาวาสทั้งรองเจ้าอาวาส
ก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้านี้แล้ว
แล้วก็จากการสอบสวนผู้ที่เห็นเหตุการณ์เนี่ย
บอกแบบนี้ว่าคนที่ก่อเหตุคือพระลูกวัดอายุสามสิบเจ็ดปี

ทางด้านเจ้าอาวาสและรองเจ้าอาวาสก็จำวัดอยู่ในกุฏิ
พระครูบุญหนักที่เป็นเจ้าอาวาสเนี่ยป่วยเป็นอมภาษณ์
นอนอยู่บนเตียงมีญาติญาติเฝ้าอยู่ด้านหน้ากุฏิ
แล้วต่อมาพระลูกวัดที่ก่อเหตุก็ถือจอบ
ห่อผ้าจีวอนมาเดินเข้ามาในกุฏิของเจ้าอาวาส
แล้วก็ใช้จอบฟันเข้าที่กลางหน้าผากสองครั้ง

ญาติญาติก็ตกใจค่ะก็ต้องช่วยกันจับตัว
แต่ว่าพระลูกวัดที่ก่อเหตุสะบัดหลุดแล้วก็วิ่งหนีออกไป
ไปที่กุฏิของพระดำรงที่เป็นรองเจ้าอาวาส
พระดำรงท่านก็นอนจำวัดอยู่ค่ะ
เอาก้อนหินมาทุบไปที่ศีรษะสามครั้ง
แล้วหลังจากที่ก่อเหตุเนี่ยนะคะก็หลบอยู่ภายในวัด
ตำรวจไปถึงก็สามารถที่จะรวบตัวเอาไว้ได้
แล้วก็จับพระลูกวัดรูปนี้ศึกคุมตัวไปสอบสวน
ที่สพเขาพนมเบื้องต้นถึงตอนนี้เนี่ยนะคะ
พระลูกวัดก็ยังไม่ยอมให้การใดค่ะ
ตำรวจแจ้งข้อหาไว้เบื้องต้นคือข้อหาพยายามฆ่า
และจากการตรวจสอบก็พบว่าพระลูกวัดที่ก่อเหตุ

ก็นำตัวส่งไปให้แพทย์รักษาอาการคุ้มคลั่ง

หลังจากที่หลังจากพักฟื้นแล้ว
ก็จะนำตัวมาสอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้งหนึ่ง
อกจากนี้ค่ะยังไปสอบถามพระลูกวัดรูปอื่น

ก็เล่าให้ฟังบอกว่าพระลูกวัดรูปที่ก่อเหตุ
ก่อนหน้านี้ก็บวชมาจากวัดแห่งหนึ่ง
ตำบลเขาดินอำเภอเขาพนมเมื่อหกเดือนที่แล้ว
หลังจากบวชเสร็จก็ขอมาจำวัดที่วัดนี้ค่ะ
ตลอดเวลาที่อยู่ที่วัดนี้สังเกตเห็นอาการ
ก็จะมีอาการซึมเหม่อลอยไม่พูดจาไม่สูงสิงกับใคร
ส่วนเจ้าอาวาสที่ได้รับบาดเจ็บถูกจอบฟันหัวเนี่ยนะคะ
ก็มีอาการป่วยแล้วทั้งพระลูกวัดรวมถึงเจ้าอาวาสเนี่ย
ไม่เคยมีปัญหากันครับส่วนรองเจ้าอาวาสที่ถูกทำร้าย
ก็ไม่เคยมีปัญหากันเหมือนกันนะคะ
เดี๋ยวตามเรื่องนี้กันต่อนะคะ